กันต่อนะคะสำหรับกรณีโรงงานผลิตพลุแล้วก็ดอกไม้ไฟระเบิดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องสามรอบทุกคนทำได้แค่วิ่งหนีตาย
ลองดูคลิปนี้ค่ะ
เบิดรัวขนาดนี้ค่ะ นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ ดูดิบ้านสั่นขนาดนี้
มีคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้ด้วยนะคะเป็นคลิปจังหวะกำลังระเบิดเลยแล้วก็มีคนเจ็บวิ่ง
ขอความช่วยเหลือด้วยค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะที่ตะโกนบอกน้ำน้ำขอน้ำครับนั่นคือคนเจ็บนะคะ

พลุแบบเหมือนเหมือนงานใหญ่ๆงานวัดอะไรอย่างนี้ดี
พี่อุ๋ยดูควันมองไกลนึกว่าภูเขาไฟระเบิดไหมล่ะเนี่ย

แต่มันไม่ได้ไม่ได้เป็นระเบิดบนฝาแค่นั้นเอง

เราส่งพี่กั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุตอนบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ
ตอนนั้นนี่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู่ภัย
แล้วหน่วยงานทุกหน่วยงานเข้าไปควบคุมอันเหลือสภาพบ้านไหมก่อน
ไม่เหลือเลยฮะดูนั่นยังนั่นยังระเบิดอยู่เลยฮะ
ปะทุอยู่เลยนี่เจ้าหน้าที่กว่าหกสิบชีวิต
เขาต้องคอยฉีดน้ำสกัดเพลิงกันอยู่สองชั่วโมงนะคะ
เปลวไฟมันปะทุขึ้นมาเป็นระยะระยะรวมแล้วเนี่ยสามครั้งด้วยกันนะคะ
นี่ล่าสุดเห็นว่ายังมีถังฟอสฟอรัสหนึ่งถังปะทุขึ้นมานะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องพยายามระมัดระวังในการควบคุมสถานการณ์ด้วย
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่บ้านสรรทุ่งใหม่ในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
บ้านต้องบอกว่าอดีตบ้านหลังนี้แล้วกันเนอะ
มันไม่เหลือสภาพบ้านแล้วมันเคยเป็นบ้านปูนสองชั้น
แล้วต่อเติมพื้นที่เป็นสถานที่ผลิตพลุและดอกไม้ไฟ
เหมือนเป็นธุรกิจขนาดเล็กลักษณะครัวเรือน

ที่เกิดเหตุคือพังยับยับจริง
แล้วบ้านของคนอื่นในรัศมีห้าร้อยเมตร

ผสมสารเคมีพวกดินปืน

แล้วบังเอิญมันเกิดประกายไฟขึ้นมา
หนึ่งจากเครื่องผสมดินปืน

มันกระเด็นไปโดนดอกไม้ไฟและพลุตรงนั้นเท่านั้นแหละพี่
เสียงไฟนี่หูปะทุกันแบบรัวเลย

เจ้าของบ้านตะโกนขึ้นมาคำเดียวเลยรีบหนีไป
ในฐานะลูกจ้างกระโดดลงจากหลังบ้านเลยค่ะ
หมอบลงข้างคันนาแล้วเสียงระเบิดก็ดังต่อเนื่องไม่หยุดอีกเลย
ก็ได้ยินแต่เสียงว่าพ่อเครื่องไหม้อะไรอย่างนี้
ได้ยินพ่อเขาบอกว่าหนีเลยเนี่ยแป๊บเดียวไฟก็ขึ้นเลย
ความร้อนมันไปทั่วหมดเลยพี่แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวลามมาหาหนูหนูก็วิ่งหนีตายเลย ไฟลามเร็วมาก
เร็วมากบางทีลุกขึ้นปุ๊บอะหนูโดดรวดน้ำลงทุ่งนาเลย

ก็ไม่เยอะนะคะแต่ว่ามันความแรงมันอาจไปของที่เขาเก็บในโกดังด้วยไง

หลังที่แบบหายไปเลยคือหลังหลังหลักใช่ไหม
หลังที่ประกอบธุรกิจในการทำพลุอะค่ะ
แล้วดูหลังอื่นนั่นก็โดนหางเลขไปด้วย
ใช่ค่ะในรัศมีห้าร้อยเมตรก็คือยับเยินหลังคาปลิวหลังคาเปิดเห็นไหมคะ
ไม่ใช่แค่สองหลังนี้นะมีหลังที่สีฟ้าอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะโดยรอบนี่คือพินาใช้คำว่าพินาศก็คงไม่ผิดมั้งคะพี่อุ๋ย
ว่าระเบิดลงเอาจริงนึกว่าตรงนี้มีสงครามนึกว่าระเบิดลงอะค่ะ

กระจุยกระจายไปหมดเลยนะคะ
เจ้าของบ้านเองก็บอกประกอบกิจการจำหน่ายพลุและดอกไม้ไฟมาหลายปีแล้วนะ
มีทั้งที่รับสินค้ามาขายต่อแล้วก็ผลิตเองบางส่วน
คือก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายประทัดดังมาจากโกดังแล้วล่ะ

คัทเอาท์ระเบิดตู้มไฟก็ลุกไหม้
พยายามหาน้ำมาฉีดแล้วแต่มันไม่ทันจริงเพราะในบ้านมีแต่เชื้อเพลิง
พอผมเห็นปุ๊บไฟมันตุ๊บ
ผมก็วิ่งจะเอาน้ำไปดับ

ที่ที่ซื้อมาเก็บไว้ขายนี่เยอะไหมครับพี่ที่เก็บไว้อะครับ ก็พอนี่ยังพอ

แต่พอดีก็อย่างว่านะครับมันมีหลายหลายชนิด
ผู้ใหญ่บ้านเองที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่เจ็ดเมตรพี่อุ๋ย

บอกเห็นเปลวไฟพุ่งออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลย
พลุระเบิดแน่เพราะสิบกว่าปีก่อนก็ระเบิดแบบนี้มาแล้ว
ก็คุยกับผู้เสียหายอีกคนนึงนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คิดอยู่
ระแวงอยู่ตลอดเลยว่ามันจะมีวันไหนมันจะระเบิดขึ้นมาวันไหนไหม
มันจะยังไงไหมรางวัลนี่กลิ่นกรรมฐานก็โชยมาอีกวันก็กลิ่นดินปืนโชยมา
แต่แหมเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านกันก็ไม่อยากพูดอะไรมากเขาก็ทำธุรกิจเนาะ นั่น
แต่ใจนี่หวั่นตลอดเลยว่าวันไหนมันจะระเบิดขึ้นมา
แล้วเป็นยังไงแล้วมันก็เกิดขึ้นได้แล้วดูดูบ้านเขาสินี่ใช่ไหม
บ้านเอ่ยรถเอ่ยจะอยู่ยังไงมันไม่เหลืออะไรเลยพังยับเยินไปหมด ก็มีความระแวงเหมือนกันทุกวันนี้เพราะบางครั้งมันก็ได้กลิ่นได้กลิ่นดินปืนเนาะที่โชยเข้ามาในบ้านบ่อยๆแล้วอากาศก็ร้อนด้วยก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน ก็ระแวงนิดหน่อยแต่ก็ไม่คิดว่า
จะระเบิดจริงๆวันนี้ อยากจะฝากมากเพราะว่าไม่รู้เนาะอยากให้ผู้เกี่ยวข้องเนาะที่ที่ที่มาดูและอนุญาตแบบนี้ให้ให้มาดูว่า เสียหายขนาดไหนและพี่น้องต้องเดือดร้อนขนาดไหน
ก็ถ้าคุณอนุญาตแบบนั้นแล้วคุณก็ต้องมาเยียวยา
แล้วก็มารับผิดชอบในสิ่งที่คุณอนุญาตให้ทำ
เพราะว่าถ้าทางการไม่อนุญาตเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้
สรุปความเสียหายนะคะมีคนเจ็บทั้งหมดแปดราย
แต่อาการปลอดภัยแล้วบ้านเรือนเสียหายมีมากกว่าสิบหลังคาเรือน
ชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่าห้าสิบคน
ตอนนี้นายกเทศมนตรีสรรปูเลยกันพื้นที่เอาไว้แล้ว
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตร
ตั้งศูนย์บัญชาการรับเรื่องร้องทุกข์สำหรับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแล้วนะคะ
มีชาวบ้านมาลงทะเบียนแล้วยี่สิบเก้าคน
พรุ่งนี้เดี๋ยวตำรวจพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
มาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ